พรุ่งนี้ค่ะก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันด้วยค่ะ
ต่อกันที่การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่สี่สิบ
หรือว่าการกราวเกมนะคะดำเนินมาถึงวันที่สี่แล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้มีการทำลายสถิติหลายรายการเลยค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณกัญจนัทศรีวิบูรณ
รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เข้าสู่วันที่ สี่ ของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ
เหล่าบรรดาทีมชาตินั้นก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
พร้อมกับทำลายสถิติการแข่งขัน
เริ่มกันที่กีธาวันนี้ชิงแปดเหรียญทองครับ

ปานวาดกิมสร้างนักกีฬาทีมชาติไทยจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ก็คว่างได้ ห้าสิบสองจุดแปดสี่ เมตร
ทำลายสถิติของตัวเองที่เคยทำไว้ครั้งที่ผ่านมาที่ ห้าสิบสองจุดสามเจ็ด เมตร
คว้าเหรียญทองไปคลองและถือเป็นแชมป์สมัยที่สาม
เหรียญเงินเป็นมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราชธานีและเหรียญทองแดงจากสถาบันการพละศึกษา

เพราะว่าตอนแข่งแห่งชาตินี่ไม่มีฟิลแข่งเลย
แล้วก็ปีใหม่ก็ไม่ได้เที่ยวไหนเลยก็ซ้อมอย่างเดียวก็โอเคอะ
ก็ถือว่าประทับใจค่ะ
ต่อกันที่ว่ายน้ำวันแรกชิงเจ็ดเหรียญทองครับ
ไฮไลท์อยู่ที่กบ ห้าสิบ เมตร เจนจิลาศรีสะอาด
เงือกสาวทีมชาติไทยจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
คว้าเหรียญทองโดยแตะขอบสระด้วยเวลา สามสิบสามจุดแปดศูนย์ วินาที
พร้อมทำลายสถิติกีฬามหาวิทยาลัยที่ปานวาดจิตไพโรธเคยทำไว้ในครั้งที่ สามสิบแปด
ที่เวลา สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ วินาที
เหรียญเงินชวันนุชสลับลึกอีกหนึ่งเงือกสาวทีมชาติไทยจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
และเหรียญทองแดงจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ฟรีสไตล์ สองร้อย เมตรหญิงเบญจพรศรีพนมทร
จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอีกหนึ่งเงือกสาวทีมชาติไทย
สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับหลังแตะขอบสระด้วยเวลา สอง นาที สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง วินาที
เหรียญเงินเป็นทางด้านมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตสองนาทีสิบสามจุดหนึ่งเจ็ดวินาที
และเหรียญทองแดงเป็นจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ลีลาชิง สิบสาม เหรียญทองไฮไลท์ในรุ่น Standard Cut E Single Dance
ควิกสเต็ปเหรียญทองนัทชัยพรมโมกับนิชนันชูเสน
คู่จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามเหรียญเงินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
และเหรียญทองแดงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ปิดท้ายในรุ่น Standard Class E Single Dance Tango
จนะศรีวิบูรณ์รายงานจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี